ช่วงตลอดตลาด
ช่วงปลอดภัณฑ์
เก็บเห็ดอยู่ดีดึงดาวตอนไหน

ฤดูฝนแล้วก็เป็นช่วงดีของชาวบ้าน

เพราะช่วงนี้เห็ดเพาะราคาดีค่ะ
ตามชาวบ้านเข้าป่าไปเก็บเห็ดกันดีกว่า

ไปค่ะเห็ดเพาะราคาดีมาก

เข้าป่ามาหาเห็ดเพาะป่า

ตามบริเวณแบบว่าป่าในช่วงหน้าฝนอะไรอย่างนี้นะ

ใช้ไม้เขียอย่างนี้ค่ะ

ตามความชำนาญแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลย

คุณจะมีเห็ดชนิดนี้เกิดขึ้นให้ชาวบ้านได้กินเพียงปีละและครั้งเดียวเท่านั้น

ให้เห็ดชนิดนี้ราคาสูงค่ะกิโลกรัมละประมาณสี่ถึงห้าร้อยบาทเลยนะคุณ

ชาวบ้านเขาเข้าป่าไปหาเห็ดขายสร้างรายได้วันละประมาณ สองถึงสามพัน บาท
บางรายนะคุณสร้างรายได้เดือนละนับหมื่นบาท

ธรรมดานะคะเนื่องจากว่าเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมาก
มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าคนกลางมารับซื้อเขาบอกรับซื้อไม่อั้น

คือแบบช่วงนี้ตามตลาดสดต่างเห็ดป่าเห็ดเพาะออกมาวางขายเยอะมาก
เมนูเห็ดเพาะป่าดีกว่าคุณนึกถึงเมนูอะไรบ้าง

กงผักหวานเห็ดเพาะหรือบางคนใส่ไข่มดแดงไปด้วย
หรือแม้กระทั่งคุณเอาไปนึ่งเอาไปคั่วนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำพริก

เอาไปคั่วไหมเอาเป็นแบบเอาไปผัดกะเพราดิฉันเคยทำ

หรือว่าได้หลากหลายสารพัดเลยต้มผัดแกงทอด
อร่อยเลยจ้าจ้า
ถ้าเกิดว่าเอาไปขึ้นร้านอาหารนะคุณราคาแกงอย่างนี้ถ้วยหนึ่งอะสองสามร้อยบาทไปแล้วนะ

ราคาดีช่วงนี้เมนูนี้ดิฉันว่าหลายคนเคยกินกันแหละ
สำหรับแกงผักหวานใส่เห็ดเผาะใช่ไหมล่ะราคาเห็ดดีอย่างนี้